ทุกผู้ชมครับต้องให้กำลังใจต้องส่งกำลังใจกันหน่อยนะครับ
อาเอกสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดการของเรา
ปัจจุบันอาเอกเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ล่าสุดได้ทราบข่าวกัน ค่ะ
ก็คือตอนนี้กำลังรักษาอาการป่วยเป็นมะเร็งอยู่นะฮะ
หลังจากมีกระแสข่าวออกมานะครับก่อนหน้านี้ตอนนี้ได้รับคำยืนยันนะครับว่า
ป่วยเป็นมะเร็งจริงนะครับคือช่วงหลังอาเอกสรพงศ์เนี่ย
จะไม่ค่อยมีงานในวงการบันเทิงจะไปทำบุญสร้างพระสร้างวัดเนี่ยนะครับ
บริจาคที่ดินร้อยกว่าไร่สร้างวัดนวลกลุ่มหรือวัดหลวงพ่อโตที่ใครๆเรียกว่าวัดสรพงษ์นะฮะอยู่ที่สีคิ้วนครราชสีมา นี่นะครับทีเนี้ยเมื่อวานนี้เนี่ยผู้พันเบิร์ต ตอนที่ไป
เจอเจอกับสื่อมวลชนโปรโมทกิจกรรมของกองทัพ ซึ่งก็เคยแสดงหนังกับอาเอกสรพงษ์
ค่ะ ก็เลยมีการถามกันเอ๊ะกระแสข่าวบอกว่าเอก
ป่วยเป็นมะเร็งอะไรจริงหรือเปล่าผู้พันเบิร์ตบอกว่าจริง อืม
แต่ก็ยังไม่ได้เจอกันเหมือนกันแต่ล่าสุดเนี่ยคุณจักรีน
บรรณาธิการข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีนะครับ ได้ถามไปยังพี่ไทย
เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ซึ่งเปรียบเสมือนน้องชาย
ลูกชายของพี่เอกสรพงศ์เพราะว่าสร้างกันมาปั้นกันมา
พี่ไทยบอกว่าทั้งพี่ไทยพี่ท็อปติดตามอาการป่วยของ
เอกสรพงษ์ชาตรีมาตลอดตั้งแต่เมื่อสองสามปีก่อน
ที่ตอนนั้นตรวจพบเป็นมะเร็งลำไส้
แล้วเข้ารับการผ่าตัดอย่างทันท่วงทีจนหายดี

มะเร็งเนี่ยมันกลับมาอีกครั้ง
คราวนี้ก็สุดหนักอยู่พอสมควร
แต่ว่าภรรยาก็คือคุณดวงเดินจิไทยสงฆ์

คอยดูแลอยู่พี่เอกสรพงศ์
พี่ไทยบอกร่างกายสู้ผอมไปบ้าง

ข่าวก็ตกใจก็ไปเยี่ยมกัน
นะครับ ก็มีพี่ๆบินแล้วก็มีน้องๆดารา
กติแล้วจะเห็นพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนี่คือ

ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
เป็นคนที่ธรรมะธัมโม

เมื่อก่อนเนี่ยพี่เอกเนี่ยไปตรวจ ไปตรวจมะเร็งเนี่ย
เป็นตั้งแต่สองสามปีที่แล้วแล้ว
มะเร็งลำไส้ทีนี้ก็
มาปีที่แล้วเนี่ยมาปีที่แล้วอะ เริ่มเริ่มกลับมาเป็นอีก อืม ค่ะ

แต่ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะลามไปไปตรงไหน ค่ะ
ล่าสุดก็โอเคนะพี่เอกเขาก็ยังโอเคก็ใจสู้อยู่
แต่พี่เอเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครมาเยี่ยมแบบทั่วๆไปนะ
พี่เอกก็โอเคนะสภาพร่างกายก็ยังยังยังเหมือนเดิม
แต่คือสู้ผอมลงไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ให้กำลังใจคุยกันให้กำลังใจกัน

ก็พากันเดินออกมาออกกำลังกาย
จูงพระเอกออกมานั่งคุยกันเล่าถึงความหลังกัน
บุญกุศลต่างๆที่พี่เอกสรพงษ์ได้ทำเอาไว้
ได้สร้างสะสมบารมีทานบารมีบุญบารมีเอาไว้
ก็ขอให้มันเป็นเกราะคุ้มกัน

เพียงแต่ว่าการไปเยี่ยมอาจจะลำบากหน่อย

สรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดการของเรา

จำได้ว่าก่อนช่วงโควิดพี่ไปที่วัด
แล้วก็เจอพี่เอกด้วยความสดใส
แล้วก็ ก็คือคุยกันเรื่องหลวงพ่อบ้างคุยกันเรื่องวัดบ้าง
มีเมตตากับทุกคนค่ะแล้วก็เป๊ะในเรื่องของการทำงาน
เป็นคนที่ดูแข็งแรงสดใส
คำว่ามะเร็งนี่บางทีหรือว่าโรคร้ายอะไรต่าง
ที่เข้ามาในร่างกายของของพวกเราเนี่ย
มันเดาคาดเดายากจริงอะค่ะ

ใช่ค่ะอาเอกสรพงศ์มีบุญคุณกับมิวมากพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
มิวเล่นละครกับอาเอกสรพงศ์
เอกบอกว่าท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
กำลังจะทำหนัง มิ้วไปเทสหน้ากล้องสิมิ้วไปเทส ครับ
แล้วมิ้วก็เลยได้เล่นหนังเรื่องเสียดายภาคแรก
คนยังจำนิ้วได้จนทุกวันนี้สามสิบกว่าปีแล้ว
แต่ผมเชื่อว่าอาเอกต่อสู้ได้แล้วก็กลับมาแข็งแรงได้อย่างแน่นอน
รักอาเอกมากเป็นกำลังใจค่ะ คุณ ครับ